เก่งเหลือเกินกับเด็กกับผู้หญิงกับคนแก่ที่กาลสินค่ะ
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีครับ
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ประกบคุณยายอืม
วัยหกสิบเอ็ดปีแล้วไปกระชากกระเป๋าคุณยายค่ะ
คุณยายแกอายุมากแล้วนะคะตัวเองก็ยังหนุ่มยังแน่น
มือเท้ามีครบนะแต่ไม่ทำมาหากินอยากเป็นโจรค่ะ
กล้องวงจรปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้านหนองน้อย
ตำบลสงเปลือยที่อำเภอนามนจังหวัดกรสินจับภาพชัดเจนนะคะ
เห็นหน้าด้วยค่ะผู้ชายอายุประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเติมน้ำมันรถเวลาประมาณสิบโมงครึ่ง จากนั้น
ขี่รถตามคุณยายไป ขี่ตามไปเพื่อกระชากกระเป๋าคุณยาย
แล้วก็หนีไปนะคะคุณยายผู้เสียหายคือยายบุญล้อมคานกุล
อายุหกสิบเอ็ดปีค่ะเธอบอกว่าเธอปั่นจักรยานมา
ก็ปั่นไปตามถนนปกติปรากฏอยู่อยู่มีผู้ชายอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วกระชากกระเป๋าอย่างแรงจนกระเป๋าขาดเลย
คุณยายเนี่ยต้องประคองตัวเองเพื่อไม่ให้รถจักรยานที่ปั่นอยู่มันล้ม
แล้วผู้ชายคนนั้นก้มลงเก็บกระเป๋าขู่ยายด้วยบอก
อย่าร้องนะอย่าตะโกนให้คนช่วยไม่งั้นจะฆ่าให้ตายเลย
แล้วคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ
ยายบอกยายเห็นเลขทะเบียนไม่ค่อยชัดหรอกแต่ยายจำได้ว่ามีเลขหกหกหนึ่งอะ
ส่วนหมวดอักษรกับจังหวัดยายมองไม่ค่อยถนัด นายจิรศักดิ์ศรีนนเท้าเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้มาเติมน้ำมันรถที่ร้านของเขาเนี่ยแหละจำได้ว่าก่อนหน้านี้
ผู้ชายคนนี้เคยเอาบัตรประจำตัวทหารเกณฑ์มาวางมัดจำค่าน้ำมันรถด้วยเพราะว่าเงินหมด
ผู้ชายคนนี้บอกว่าปลดประจำการตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วแต่ว่าบัตรยังไม่หมดอายุค่ะ
น้ำมันเสร็จผู้ชายคนนี้ก็รีบขี่รถไปตามทางที่คุณยายบุญล้อมอะ

ตำรวจก็บอกว่าเออได้หลักฐานมาประมาณนึงแล้ว

หาไม่ยากเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวโดนจับแน่นอนจ้ะ